โผล่ไปนี่เลยค่ะไปดูดอกกระเจียวบานเพราะว่าช่วงนี้ทุ่งดอกกระเจียวบานแล้วนะคะคุณผู้ชม
โผล่กันที่จังหวัดตากค่ะไปดูซิว่าทุ่งดอกกระเจียวที่จังหวัดตากเนี่ยจะบานสะพรั่งแล้วก็สวยงามรับนักท่องเที่ยวขนาดไหนค่ะ
ไปเจอน้ำตกความสวยงามของน้ำตกพาเจริญเนี่ยเขามีความสูงประมาณเก้าสิบเจ็ดชั้น คุณลองนับดูสิเนี่ย เฮ้ย
เก้าสิบเจ็ดชั้น มันสูงมาก ใช่ค่ะ สูงมากแล้วก็เป็นน้ำตกหินปูนที่สวยงามมากด้วย
แต่ละชั้นก็คือจะลดหลั่นแตกต่างกันออกมานะคะ
และคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่เดินทางมา
แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่น้ำตกพาเจริญแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากแม่สอด
ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยนิยมแวะมาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แล้วช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้าฝนฝนตกชุกแล้วนะคะ
ทำให้ดอกกระเจียวเนี่ยคุณเห็นไหมดอกกระเจียวสีส้ม
หรือที่เขาเรียกกันว่าดอกกระเจียวฉัดส้ม
มันบานบางต้นเนี่ยมันออกดอกชูช่อออกมาถึงสามช่อเลยนะคะ
ออกดอกเบ่งบานสะพรั่งทั่วทั้งอุทยานแบบนี้
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเขามาชื่นชมความสวยงามกันเยอะมากขึ้น
แล้วก็มาถ่ายรูปเก็บกลับไปเป็นที่ระลึกกันคึกคักมากมายเลย
ที่นี่เนี่ยมีปีละครั้งเดียวเท่านั้นก็คือในช่วงนี้นะคะ
เป็นอีกหนึ่งมุมความสวยงามตามธรรมชาติในช่วงหน้าฝน
สำหรับใครที่มาท่องเที่ยวน้ำตกอะไรแบบนี้ก็จะได้ชมความสวยงามทางธรรมชาติแบบนี้

คุณสุรศักดิ์คำปาแก้วค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะดอกกระเจียวเริ่มที่จะทยอยออกดอกสวยงามแล้วนะคะ
ซึ่งดอกกระเจียวเนี่ยจะบานสะพรั่งไปจนถึงช่วงเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น
ก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวให้คุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่นี่
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญอยู่ที่ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก
รับรองเลยว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้ความประทับใจกลับไปแน่นอนนะคะ
เพราะว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญเขาครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอแม่สอด
และอำเภอพบพระจังหวัดตากก็คือว่าเป็นต้นกำเนิดของห้วยแม่ละเมานะคะ
สวยงามมากจริงถือว่าคุ้มมากเลยเพราะว่าไปที่เดียวได้ทั้งได้ถ่ายรูปกับน้ำตก
ซึ่งยังมีเวลาคุณผู้ชมแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนที่ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าจะไปท่องเที่ยวที่ไหนกันดีไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแห่งที่อยากจะเชิญชวนว่าไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนแล้วมันจะสวยมากเพราะว่าน้ำมันเยอะ อืม ค่ะ ใช่ ผมว่าจังหวัดตากเป็นอีกหนึ่งจังหวัด ที่น่าสนใจที่จะไป เที่ยวกันนะ